มีคุณตาวัยเจ็ดสิบสองปีนะ
ไปกับลูกชายคนโตไปหาตำรวจ
สพพระนครศรีอยุธยา

ที่แจ้งความลูกชายคนเล็กเอาไว้

นายเอกชัยสุนทรากุลรักษานะครับ

ชื่อนายพงพินิษฐ์อายุสี่สิบเอ็ดมาหาภูมิกับการสพพระนครศรีอยุธยานะครับพันตำรวจเอกประเวศศรีนาค
นี่ต้องนั่งวิวแชร์ขึ้นมานะครับเพื่อให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะ
บอกว่าเมื่อสิบมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย
นายพงพินิษฐ์ มาแจ้งความว่ามีคนร้าย
เข้าไปลักทรัพย์สินในตู้เซฟที่อยู่ชั้นสองของบ้านที่ตำบลไผ่ลิงอำเภอพระนครศรีอยุธยา
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบเป็นบ้านสองชั้นมีรั้วรอบขอบชิดนะครับ
แล้วไม่มีร่องรอยการถูกคนร้ายงัดแงะเข้ามาเลยนะ
แต่ทรัพย์สินที่หายไปเนี่ยของคุณตาเอกชัยเนี่ย
ปืนยี่สิบกระบอกทองรูปภัณฑ์น้ำหนักนะฮะสองร้อยบาท
โอ้โห นาฬิกาโรเล็กซ์เก้าเรือน นาฬิกาโอเมก้าอีกสามเรือน
รวมมูลค่าทั้งหมดแล้วเนี่ยสิบสี่ล้านกว่า นะ ค่ะ
นี่ยังไม่รวมโฉนดที่ดินกับพินัยกรรมด้วยนะครับ
วันนั้นเนี่ยสิบมิถุนายนเจ้าหน้าที่ก็ได้แต่เก็บลายนิ้วมือแฝงเอาไว้
เพื่อเอาไปตรวจสอบแต่ในบ้านไม่มีร่องรอยการถูกงัดแงะอะไรเลยนะครับ
ก่อนหน้านี้นะฮะสิบสองมิถุนายนนะคุณตาเอกชัยวัยเจ็ดสิบสองปี
มาแจ้งข้อหาเพิ่มอีกหนึ่งข้อหา
จากสิบมิถุนายนเนี่ยมาแจ้งเรื่องคนร้ายใครก็ไม่รู้มาลักทรัพย์ในบ้านในตู้เซฟ
มิถุนายนมาแจ้งนะบอกว่าลูกชายคนเล็กอายุสามสิบสามปีชื่อพงพิพัฒน์
ลากเข้าไปในห้องนอนใช้ของแข็งตีเข้าที่ใบหน้าจนบาดเจ็บ
ต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล นี่ฮะ ส่วนวันนี้ออกจากโรงพยาบาลมาได้แล้วนะฮะ
ซึ่งวันนี้ตำรวจก็ไปคุมตัวนายพงพิพัฒน์ที่เป็นลูกชายคนเล็กจากบ้านพักที่กรุงเทพนะฮะ
ซึ่งตอนที่ไปคุมตัวที่บ้านพักที่กรุงเทพเนี่ยนี่ฮะนายพงพิพัฒน์ลูกชายคนเล็กนะฮะ
เจอทรัพย์สินหลายรายการนะครับ เจอปืนหกกระบอกเจอกระสุนปืนเจอพระเครื่อง
เลี่ยมกรอบทองคำ เจอทองคำด้วยอันนี้ปืนนะฮะ แต่มันยังไม่ครบนะไม่ครบ
เหมือนกับที่คุณตาบอกว่าหายไปจากตู้เซฟเนี่ยมันเยอะกว่านี้อย่างปืนเนี่ยเจอหกกระบอก
ที่บ้านลูกชายคนเล็กแต่จากตู้เซฟเนี่ยมันมียี่สิบกระบอก จากนั้นก็เลยนำตัวมาสอบสวน
ที่สพพระนครศรียุธยา แล้วก็คุมตัวไปค้นที่ห้องนอนในบ้านที่ตำบลไผ่ลิง
เพื่อหาทรัพย์สินเพิ่มเติมนะครับก็มีพี่ชายของเขาก็ไปช่วยเจ้าหน้าที่
ในการค้นหาด้วย ไปเจออีกหนึ่งกระบอกเป็นปืนนะ แล้วก็คุมตัวกลับมาที่โรงพักฮะ
บอกเจ้าหน้าที่ว่าคนร้ายที่ขโมยทรัพย์สินจากตู้เซฟของพ่อไปจะเป็นน้องคนเล็กหรือเปล่า
แล้วพ่อก็ยังบอกว่าลูกชายคนเล็กเนี่ยทำร้ายด้วย
แต่คุณบอมอภิวัตที่ไปตามเรื่องนี้นะฮะ
สอบถามนายพงพิพัฒน์ลูกชายคนเล็กนะครับ
ยืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายพ่อนะครับ
เขาขอยืนยันว่าเขาถูกใส่ร้าย
แล้ววันนั้นอะในวันที่เกิด ผมขนาดผมก็ยังใส่ร้ายได้
ขนาดนี้เลยพี่ คือพี่ยืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายอะไรพ่อแน่นอน ผมไม่เคยทำร้ายพ่อเลยพี่ผมเป็นคนพา
พ่อไปโรงพยาบาล ครับ พี่ไปดูดิใครเป็นคนพาพ่อไปโรงพยาบาล อืมแล้ววันนั้นอะในวันที่เกิดเหตุที่ได้อยู่ที่บ้านกับพ่อ
นี่ฮะเขาบอกเขาเป็นคนพาพ่อไปโรงพยาบาลด้วยซ้ำในวันที่พ่อบาดเจ็บ
ส่วนพี่ชายของเขานะฮะลูกชายคนโตของคุณตาเอกชัยเนี่ยบอกว่า
พ่อเนี่ยอยู่บ้านเพียงลำพัง ก็จะมีเขากับน้องชายคนเล็กที่อยู่กรุงเทพเนี่ยจะแวะเวียนมาเยี่ยม
เมื่อสิบสามมิถุนายนที่ผ่านมาช่วงนั้นเขาไปเมืองนอก
น้องชายคนเล็กสิบสามเมษายนนะขออภัยสิบสามเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยนะเขาบอกเขาไปเมืองนอกนะ
น้องชายคนเล็กมาหาพ่อแล้วกลับกรุงเทพหลังเที่ยงคืน จนสิบสี่เมษายนแม่บ้านเพิ่งมาเห็นพ่อนอนบาดเจ็บอยู่กับพื้น
แล้วโทรหาน้องชายคนเล็กบอกอยู่กรุงเทพ โทรหาลูกชายอีกคนคนละแม่นะให้พาไปส่งโรงพยาบาลราชธานี
พ่อก็ย้ายไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลธนบุรีรักษาตัวอยู่นานเกือบเดือนนะฮะ พอพ่ออาการดีขึ้นเพราะอายุเจ็ดสิบสองแล้วไงคุณเขมสอน ค่ะ
พอพ่ออาการดีขึ้นพ่อก็เริ่มจำได้แล้วว่าเอ๊ะวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกับพ่อ แล้วก็บอกว่าถูกน้องชายคนเล็กเนี่ย ทำร้ายร่างกาย
ก่อนจะขอให้พามาที่บ้านที่อายุทยาเมื่อสิบมิถุนายน พอมาถึงที่บ้านที่อยุธยาพบว่ากุญแจบ้านถูกเปลี่ยน
กุญแจตู้เซฟของพ่อก็หายไปทรัพย์สินในตู้เซฟ เหลือแค่ปืนกระบอกเดียวโฉนดที่ดินหนึ่งฉบับปากกาสามแท่ง ที่เหลือนี่หายหมดทองสองร้อยบาท
ก็คือน้องที่ถูกพ่อไปแจ้งว่าทำร้ายเนี่ยแต่ก็มีกระทบกันบ้างกันตามภาษา
กระทบกระทั่งกันบ้างนะครับตอนแรกก็ไม่เชื่อว่าน้องจะทำนะ
แต่ตำรวจแจ้งว่ามีใครเป็นผู้สงสัยบ้างแล้วนะฮะตอนนี้
คุณพ่อผมเป็นพิการแต่กำเนิดครับเป็นโปรลิโอครับ
ก็เดินได้ครับแต่ต้องใช้ไม้เท้าครับ
แต่พอเกิดเหตุขึ้นเนี่ยก็ไม่สามารถเดินได้
จนประมาณ ไม่กี่วันที่ผ่านมาท่านได้นึกได้ว่าสาเหตุที่แท้จริงแล้วเนี่ย
ที่ท่านเดินไม่ได้เนี่ยเกิดจากการถูกทำร้าย
จากน้องชายแต่อันนี้ก็ต้องให้ตำรวจ ค้นหาความจริงครับ
ว่าเป็นยังไงบ้างเพราะว่าการที่สมองบวมอะครับ
มันก็ค่อยขึ้นมาทีละสเต็ป

ครับ ครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่อยากจะให้พ่อดำเนินคดีหรือไม่หรือว่า ในเรื่องนี้มันสามารถยอมความกันได้ ผม ผมเป็นเพียงตัวตัวกลางประสาน ให้คุณพ่อ ผมไม่สามารถ แนะนำให้คุณพ่อดำเนินคดีหรือไม่ ครับ
ดำเนินคดีครับ ส่วนตัวของคุณพ่อนะฮะ คุณตาเอกชัยเนี่ยบอกว่าลูกชาย
คนเล็กเนี่ยไม่พอใจที่ไม่ยอมเปิดตู้เซฟให้ดู
แต่วันนั้นเนี่ยยืนยันว่าสมบัติที่มีอยู่ต้องแบ่งให้ทุกคนเท่ากัน ก็เลยถูกตีเข้าที่หน้าจนสลบ พ่อบอกยืนยันว่าจะไม่ยอมความนะฮะก่อนหน้าที่คุยกับตำรวจเนี่ย ก็บอก
ด้วยน้ำเสียงสั่นเคลือว่าไม่คิดว่าลูกในไส้เนี่ยจะทำร้ายพ่อได้
สมองบวมอีกสักชั่วโมงนึงเนี่ยมันไปดันแกนสมองหมอเขาจะบอกว่าเตี๋ยผมก็จะไม่มีไม่มีสติหัวใจเต้น มีพี่ชายอีกคนนึงนะฮะที่ต่างแม่กันนะ ค่ะ

พาพ่อไปโรงพยาบาลเนี่ยบอกว่าคนงานที่บ้านเนี่ยโทรมาบอก
บอกว่าพ่อเนี่ยล้มมาถึงพบว่าตาลอยมีคราบเลือดแห้งตามพื้นด้วย

พอถามหมอหมอบอกว่าน่าจะล้มหัวขมัมฟาดพื้นหรือเปล่า
ก็โทรหาน้องคนเล็กที่อยู่ที่กรุงเทพให้ประสานโรงพยาบาลที่กรุงเทพไว้ให้หน่อย
หลังเกิดเหตุกุญแจตู้เซฟเนี่ยอยู่กับน้องชายคนเล็ก
ก็ไม่รู้ว่าพ่อเนี่ยเอาให้น้องตอนไหนหรือเปล่า
ส่วนทรัพย์สินที่หายไปพ่อบอกกับเขาเองว่าให้น้องคนเล็กเอาไปเก็บ
ที่มาวันนี้เนี่ยคืออยากมาเป็นตัวกลางในการเคลียร์ปัญหา
น้องคนเล็กเนี่ยแล้วก็จะมีลูกชายอีกคนนึงที่เข้ามาเป็นคนกลางเนี่ยที่เขาคุยกันด้วยนะฮะ
ราะถ้าสมองบวมอีกสักชั่วโมงนึงเนี่ยมันไปดันแกนสมองหมอเขาจะบอกว่าเตี่ยผมก็จะไม่มีไม่มีส
ส่วนแม่บ้านที่ดูแลคุณตาเอกชัยนะครับบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
คุณตาเอกชัยอยู่กับลูกชายคนเล็ก แล้วก็กลับไปกลางดึกนะ
จนสิบสี่เมษายนบ่ายสามตาเอกชัยก็ไม่ออกจากห้องมาอีกเลย
ก็ไปเรียก พบว่าเดินออกมาเปิดประตูแล้วบอกช่วยด้วยมีคราบเลือดเนี่ย
แห้งแล้วเต็มหน้าเลยนะคราบเลือดเนี่ย
ตอนนอนบ้านอีกหลังนึงเนี่ยไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะ
แต่เคยเห็นอารมณ์ร้ายของลูกชายคนเล็กอยู่บ้างอันนี้แม่บ้านเขาอ้างนะฮะ เลือดไหลเต็มหน้าหมดเลยค่ะ แล้วก็เขาก็
เปิดประตูตรงหน้าห้องเขาอะก็เรียกว่าช่วยช่วยป้าหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม แล้วเฮียชัยตอนนั้นแกไปไหนแล้ว อืมคือเฮียชัยเนี่ยอยู่ตั้งแต่คืนวันที่สิบสาม เขากลับไปกรุงเทพแล้วค่ะ ก็ก็คืนนั้นเขาเข้ามาค่ะ ค่ะ แล้วก็ เขาก็กลับไปดึกนะเที่ยงคืนก็พี่ผู้พี่ก็คงงานก็หลับไปแล้วพูดตรงๆแล้วขนาดตัวพี่เนี่ยอืม ครับ

ก็พี่ก็ว่าใจเย็นๆใช่ไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์อะไรนิดนึงค่ะ ว่า ก็ไฟเขาดึงไว้นะวันนั้นอะ เป็นคนที่มีอารมณ์
เขาก็ทำท่าเหมือนกับว่าเธอเป็นแม่บ้านเฉยมันเสือยุ่ง
อะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันจะตายแต่
แล้วก็แฟนเขาดึงไว้เอานะ อ้าวนี่ฮะ ลูกชายคนโตกับลูกชายคนเล็กนะ ท่านผู้ชมครับพันตำรวจเอกประเวศศรีนาคผู้กำกับการ
สพพระนครศรีอยุธยาบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยทางฝั่งลูกชายคนเล็ก ยืนยันว่าไม่ได้ลักทรัพย์นะฮะไม่ได้เอาทรัพย์สินของพ่อไป
แต่เอาทรัพย์สินทั้งหมดไปเก็บเอาไว้ ตำรวจบอกว่ายังไงซะทรัพย์
สินทั้งหมดในตู้เซฟก็ถือว่าเป็นสมบัติของนายเอกชัย

เพราะฉะนั้นถ้าคุณพ่อจะเอาผิดจะแจ้งความข้อหารักทรัพย์ก็สามารถทำได้

ส่วนข้อหาทำร้ายร่างกายที่พ่อบอกลูกชายคนเล็กทำเนี่ย
เดี๋ยวต้องไปสอบสวนขยายผลก่อน
โดยเฉพาะเรื่องการสอบปากคำพยานแวดล้อม

เพราะลูกชายคนโตบอกว่าคุณพ่อเองเนี่ยก็ต้องไปรักษาตัวอยู่เดือนหนึ่ง
ถึงจะเริ่มจำได้ว่าเกิดอะไรขึ้น